คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของป้าแจงจากจังหวัดชลบุรีนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษนะครับให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
เพราะว่าทุกการตอบแต่ละข้อนะฮะ
จะมีสิทธิ์ได้เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัส

ซึ่งภายในตู้โบนัสเนี่ยจะมีเงินโบนัส

และข้าวสารจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องภาษาไทยปห้าครับ
หนูก็ช่วยล้างผักนำผักใส่ถุงให้ลุงกับป้าไปขาย
หนูดีใจที่ได้ช่วยลุงกับป้าค่ะ

บ้านป้านิตอยู่จังหวัดใด
ค่ะ นครราชสีมา

ซึ่งข้อความในแบบเรียนเนี่ยมีประโยคนึงที่บอกว่า
พ่อขับรถพาเมฆและฝนมุ่งหน้าไปบ้านปั้นนิด
พี่สาวของแม่ที่อำเภอปากช่อง
ก็อยู่ในจังหวัดนครราชศรีมานั่นเอง
เพราะฉะนั้นครอบครัวนะฮะของป้าแจงนะครับจากชนบุรี
ตอบไปได้แล้วหนึ่งข้อรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท

ดอก ดีใจด้วยนะครับหนึ่งข้อผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันต่อ
ในข้อที่สองที่ผมจะเลือกเฉลยต่อไปนี้
ผมจะเฉลยจากเรื่องบ้านลุงตั้มป้าแจงครับ
คุณป้าเขาคิดมากลุงพูดคำเดียวว่าทนสู้เอา

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ข้อความใดไม่ได้ปรากฏอยู่ในรูปนี้

และลุงตั้มเลือกตอบตัวเลือกที่๓
เงินทองไหลมาซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกข้อนี้นะครับ
หมื่นบาททันทีจากห้าพันบาทนะครับ

แล้วเราได้มีสิทธิ์ไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านในข้อต่อไปนะฮะ ถูกครับ

ความใดที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในรูปนี้นะครับ

เพราะข้อความเต็มเนี่ยนะครับของรูปภาพนั้น
ที่เราเบลอเอาไว้นะครับนั่นก็คือ
มั่งมีศรีสุขร่ำรวยเงินทอง
แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายดีมีกำไร
โรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียนครับ
ลุงตั้มทำไปได้อีกหนึ่งข้อแล้วนะครับ
ครอบครัวของป้าแจงจากจังหวัดชนบุรีครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และรับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ผมมาลุ้นต่อดีกว่าคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องข้าวโพดปิ้งครับ
ป้าต้องเจอกับมรสุมชีวิตหนักถึงสามครั้ง
กระทั่งไม่มีที่นอนไม่มีที่อยู่

ผักตอนเช้าที่ตลาดเนี่ยเขาโละ
เรามาคัดคัดอันไหนดีเราใส่ถุงให้ลุงตั้มไปขาย
โจทย์ของเราก็คือฝานข้าวโพดปิ้งนะฮะ
แล้วก็ราดกะทิพร้อมเสิร์ฟจำนวนสิบสองถ้วย
ภายในเวลาสามนาที
ครอบครัวของป้าแจงทำภารกิจนี้ได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้ได้ได้
แจงใช้เวลาไปทั้งสิ้น
สองนาทีห้าสิบวินาทีครับ

เอาละ วันนี้นะครับทำได้แล้วนะครับ
ครึ่งทางผ่านไปข้อนทางแล้วนะฮะ

ครอบครัวของป้าแจงจากจังหวัดชนบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท
และรับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอก

เหลือเพียงอีกหนึ่งข้อเท่านั้น

นั่นหมายถึงว่าได้รับเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านนะครับ

คือได้โบนัสกลับไปด้วย

เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา

เรื่องสุดท้ายที่ผมจะเลือกเฉลยคือเรื่อง

เป็นแล้วไม่มีใครไปส่งโรงพยาบาลอีก
ดูแลเขาหุงหาให้เขากิน
ก็กลัวเขาจะกลับมาเป็นอีก
ภาพยนตร์เรื่องใดที่มิตรชัยบัญชา
ไม่ได้แสดงคู่กับเพชรชลาชาวราช

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ล้านแปดหมื่นล้าน

อย่างที่บอกนะถ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
นะมีเฮ หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
ดู
๑ล้านล้าน

ภาพยนตร์เรื่องจำเลยรักมิตรชัยบัญชา
แสดงคู่กับพี่สมัยวิไลศักดิ์ครับ
เอาล่ะแต่วันนี้นะครับ
ผมถือว่าครอบครัวของป้าแจง
จากจังหวัดชนบุรีนะครับคุณผู้ชม
ทำไปไม่น้อยเลยทีเดียว

ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท
และรับกุญแจต่อชีวิตทั้งหมดสามดอก
แจงครับยังไม่หมดเท่านั้นเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทได้แน่นอนครับ
แต่ว่าตอนนี้ป้าแจงจะต้องเลือกกุญแจสามดอก
จะส่งตัวแทนมาเท่าจำนวนดอกกุญแจก็ได้คือสามท่าน
หรือจะออกมาเพียงคนเดียวก็ได้
แต่ตอนนี้ป้าแจงจะให้ใครเป็นคนขายครับ
ใครใครเองทำไปคนเดียว ป้าค่ะ

แจงคนเดียวนะครับทั้งหมดเลยสามดอกครับ

ให้เล็งอย่างเดียวก่อนกุญแจสามดอกนี้รวมเวลาทั้งหมดก็คือหกสิบวินาที
แจงจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
ดอกได้แล้วครบถ้วนกระบวนความเวลาทั้งสิ้นหกสิบวินาที
กับดอกกุญแจต่อชีวิตสามดอกขอให้โชคดีครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เริ่มจากตู้ที่สองไปเลยดีกว่านะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง ห้าพันบาท มาลุ้นกันต่อ

เริ่มจากตู้ที่๒ไปเลยดีกว่านะครับ
ตู้ครับที่ป้าแจงไขไปแล้วสามตู้ในวันนี้นะครับตู้สุดท้ายนะ

ได้โบนัสเท่าไหร่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ว่าตู้ที่เหลือก็คือตู้ที่หนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นในตู้นี้ก็คือ ข้าวสาร

เงินทุนไปต่อชีวิตไม่น้อย

ทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นบาท

โอ้โหป้าดีใจมากเลยจ้ะมัน

มีพลังที่จะให้เราต่อสู้ชีวิต
ได้อีกไปตรวจเช็คร่างกายนะ

เล็กไปก่อนค่อยขยับขยาย
กันไปผมขอฝากครอบครัว

ที่ต้องสูญเสียไป

รองนะครับขอบคุณอย่างสูงครับ

ขอโทษนะต่อไปแม่จะไม่ทำอีก
น้ำและเนื้อมะพร้าวใส่แก้วสิบสองแก้ว
ภายในเวลาสามนาทีทำได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไรมาลุ้นกัน

โปรดติดตามตอนต่อไป